แม่คู่หนึ่งบอกว่ามันเจ็บปวดใจเหลือเกินนะคะ
ชีวิตลูกรักษาไว้ไม่ได้แล้วศพลูกก็ยังไม่สามารถรักษาไว้ได้

ฝั่งแม่เนี่ยท้องนะคะท้องได้ห้าเดือนแล้วก็
ไปทำงานแล้วก้นไปกระแทกพื้น
ตอนนั้นเนี่ยไม่คิดว่าลูกในคันจะเป็นอะไรนะคะแต่ปรากฏว่าสิบกรกฎาคมต่อมาค่ะ
คุณแม่ปวดท้องอย่างหนักพาไปที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าคุณแม่ท้องนอกหมดลูก
ก็เลยต้องเอาลูกออกเอาลูกออกมานะคะลูกเสียชีวิต
แล้วมาฝากไว้ที่นี่ค่ะสุสานบางบัวทองมูลนิธิ
นนทบุรีฝากไว้กล่าวว่าเก็บเอาไว้สักพักหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะเอาศพลูกออกมาไปประกอบพิธีทางศาสนา
แต่คุณดูนะคะนี่สุสานตรงนี้มีเนื้อที่สักประมาณ๑๑๔ไร่
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปด้วยปรากฏว่าตอนที่จะไปเอาศพลูกออกมา
ประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ย ศพลูกหาย ศพลูกหายไปไหนไม่ทราบนะคะ
คุณแม่ชื่อว่านางสาวพัชรพรลาพังอายุสามสิบสองปี
ส่วนคุณพ่อฝั่งสามีเนี่ยชื่อว่านายพงศ์คนมีเก่าอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ล่าสุดไปแจ้งความไว้แล้วนะคะในท้องที่โรงพักบางบัวทอง
แล้วบอกว่าอยากให้คนร้ายที่เอาศพลูกชาย
ก็คือน้องภูมินไปเนี่ยเอากลับมาให้
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเอาศพลูกไปไปทำศัยศาสตร์มนต์ดำ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าเอาศพมาคืน
ยินดีนะคะที่จะไม่เอาเรื่องฟังเสียงคุณแม่ เล่าหน่อยค่ะ
ให้เขาตายในท้องก็นี้แล้วไงแล้วมาเอาลูกหนูไปไง
อยากให้เขารับรู้ว่ามันเจ็บปวดไง
ทีนี้เขามาทำแบบนี้เอาไปทำสิ่งที่ไม่ดี

เอาลูกหนูไปใช้เหมือนในหนังเขาทำกัน
แต่ทีนี้มันไม่รู้มีแต่คนบอกไม่รู้ว่าจะรับผิดชอบยังไง
อยากจะถึงเขาจะให้ค่าตอบแทนหรือค่าสินไหมทดแทนที่สิ่งที่หายไป
หนูก็ไม่อยากได้หนูบอกแล้วว่าหนูอยากได้ลูกหนูคืน
เงินหนูไม่อยากได้เป็นแสนเป็นล้านหนูก็ไม่เอาหนูว่าอย่างนี้
แต่ถ้าได้ลูกหนูคืนหนูจะยอมคดียอมความ
แต่อันนี้มันหายังไงก็หาไม่เจอ
คือณจนถึงตอนที่วินาทีที่เราอ่านข่าว
ก็ยังไม่พบศพลูกของคุณพัชรพรนะคะ
เธอบอกเลยเธอบอกว่าสิ่งที่กังวลมากที่สุด
คือกลัวว่าคนร้ายจะเอาศพของลูก
ไปทำคุณสัยมนต์ดำไปจองจำวิญญาณ
เดี๋ยวลูกจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด

เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากได้มากที่สุดคือ
อยากได้ลูกคืนมาไม่ได้อยากได้เงินอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ทีนี้ฝ่ายพ่อว่าไงคุณพงศ์บอกว่า
เล่าให้ฟังละเอียดยิบเลยค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

แล้วเกิดไปพลัดตกบันไดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
คือตอนที่พลัดตกบันไดหนึ่งกรกฎาคม
ตอนนั้นมันไม่มีอาการผิดปกติก็เลยไม่ได้ไปหาหมอ
จนกระทั่งถัดมาอีกสิบวันสิบกรกฎาคม
ภรรยามีอาการปวดท้องถึงขั้นรุนแรงเลยนะคะ
ตัดสินใจพาไปตรวจที่โรงพยาบาล
คุณหมอแจ้งบอกว่าเด็กมันอยู่นอกมดลูก
ต้องผ่าคลอดด่วนนะคะคือท้องนอกมดลูกไม่ได้นะอันตรายนะคะ
ผ่าคลอดด่วนพอผ่าคลอดเสร็จปุ๊บปรากฏว่า
ลูกก็คือเด็กชายภูมินน้องออกมาน้องเสียชีวิตทันที
ฝากไว้สักประมาณ ห้าหก วันค่ะต่อมา สิบหก กรกฎาคม
พ่อแม่ของน้องเนี่ยนำของมาให้ลูกแล้วก็กลับบ้าน
รุ่งเช้าคือสิบเจ็ดกรกฎาคมก็ตั้งใจว่าจะนำศพลูก
ประกอบพิธีทางศาสนาแต่ปรากฏว่าตอนที่มาเขียนดูเนี่ยนะฮะ
นี่คุณผู้ชมช่องเก็บศพนะฮะลูกหายไปศพลูกหายไป
ตกใจค่ะตอนนั้นคือช็อกสุดขีดทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะคะ
วิ่งไปถามคนที่ดูแลสุสานคนที่ดูแลสุสานต่างบอกว่า
ไม่ทราบไม่เห็นไม่เห็นว่ามีใครเอาศพไปได้อย่างไรนะคะ
ตัดสินใจทั้งพ่อทั้งแม่ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักบางบัวทองนะคะ
แต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่ากลัวใจเหลือเกินว่าเรื่องมันจะเงียบ
ก็เลยมาร้องสื่ออีกทางหนึ่งด้วยให้ช่วยตรวจสอบ
เราก็ทำหน้าที่ให้อย่างเต็มที่นะคะตำรวจโรงพักก็ทำหน้าที่เต็มที่ค่ะ
ลงพื้นที่ไปพร้อมกับนักข่าวไปตรวจดูบริเวณสุสานตรงนี้
ซึ่งพบว่ามีเนื้อที่สักประมาณร้อยสิบสี่ไร่แล้วในช่องเก็บศพเนี่ย
มีความกว้างสักประมาณหนึ่งเมตรยาวสองเมตรมีกล่องกระดาษบรรจุขวดนมเสื้อผ้าเด็ก
แต่ที่น่าแปลกใจคือ ไม่มีแม้แต่กระทั่งเศษกระดูกหรือร่องรอยใด
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยต้องถ่ายรูปตรงนี้ไว้เป็นหลักฐานเนี่ยนะคะเดี๋ยวรอว่าตำรวจจะจับกุมคนร้ายได้เมื่อไหร่นะคะ ครับ